มีข่าวด่วนออกมานะฮะคุณโกติอารามบอยติดโควิด
สิบเก้า เพราะว่าคุณโกติเนี่ยเพิ่งจะโพสต์ใน ไอ จี ของตัวเอง

แล้วก็มีการแจงไทม์ไลน์ออกมาด้วยนะฮะ

จากหนูได้ทราบว่ามีคนร่วมงานติดเชื้อโควิด

คุณโกติเขาชอบเรียกตัวเองว่าหนูอยู่แล้วนะ
หนูไม่สบายใจหนูรีบดำเนินการเข้ารับการตรวจหาเชื้อ

โดยหนูได้ทำการกักตัวและรอผล

พบเชื้อในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
เท่ากับคุณโกติติดโควิดแล้วนะครับ
หนูเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างยิ่ง

และออกไปแค่เฉพาะสารที่จำเป็นจริง

แล้วก็มีการเรียบเรียงไทม์ไลน์ย้อนหลังไว้ดังนี้

ขับรถเองออกจากสวนไปร่วมรายการวิเคราะห์บอลยูโร
พอวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนะฮะ
ตอนเช้าไปวัดห้วยด้วนที่จังหวัดนครสวรรค์พิธีปลุกเสกพระ
ช่วงบ่ายไปวัดตึกที่จังหวัดชายนาฏนะครับ
แล้วก็มีนัดในการกลับมาสวอปช่วงเย็นที่โรงพยาบาลเอกชน
สำหรับการเตรียมบันทึกรายการของตลกหกฉาก

แล้วหลังจากนั้นก็ขับรถกลับบ้านที่ออฟฟิศ
มิถุนายนทราบผลว่าไม่พบเชื้อจากการสวอปมานะ
ช่วงเช้าก็ขับรถเองออกจากบ้านไปออฟฟิศ
อัดรายการครัวคุณต๋อยจากนั้นก็ขับรถกลับสวน
ใช่ค่ะทีนี้ ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะอยู่ที่สวนทั้งวันเลย
แล้วมารู้ตอนค่ำว่ามีทีมงานติดโควิด
ทีนี้คุณโกติก็เลยเริ่มกักตัวเองทันที
ก็มีการไปตรวจสวอปวันที่ยี่สิบเจ็ดอีกทีนึงนะคะ
แล้วมีไข้แล้วเจ็บคอแล้ว
จากนั้นก็กลับมากลับมากักตัวรอ

พอวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยง
ทราบผลว่าพบเชื้อ
โดยผลที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งที่สองเขาแจ้งมาก่อน
และทีนี้ช่วงเย็นโรงพยาบาลที่ไปตรวจแห่งแรก
แจ้งทัพมาอีกว่าคุณโกติคุณติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้ารับการรักษาตัว
คุณโกติก็บอกว่าระมัดระวังกันด้วยนะครับ
รีบดำเนินการตรวจหาเชื้อให้เร็วที่สุด
ขอกราบขอโทษอย่างยิ่งอีกครั้งครับ
เออนะครับก็มีคนในวงการเข้าไปแสดงความอะไรนะเป็นห่วงเยอะเลย
แล้วก็หลายคนในวงการเข้าไปแสดง ให้กำลังใจกันเยอะนะครับ
เพราะว่าคุณโกติโพสต์ออกมา สิบเก้า นาทีก่อน
เป็นเรื่องน่าตกออกตกใจเราก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันก่อนเลยนะครับ